ยังพอจะจำกันได้ไหมนะคะสำหรับคนในครอบครัวของนคร
ก่อนหน้านี้เราติดตามกันไปเนาะหนึ่งในนั้นที่มีการติดเชื้อก็คือน้องนักคุณค่ะ
หลานชายคนเล็กของนครอายุแค่หนึ่งขวบเท่านั้นค่ะ
ติดเชื้อโควิดไปด้วยนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยน้องหายป่วยแล้ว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

แล้วก็มีพี่ต่องมั้ยเออนะคะซึ่งพี่ต่องชวนชื่นเขาก็บอกด้วยนะ
ใช่ค่ะคือคุณไอซ์นี่นะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
พ่อค่อมนี้นะคะไปหาคุณแจ๊ดชวนชื่นแล้วก็ไปถามคุณแจงภรรยาเขาเนี่ยว่าเป็นไงนะคะ
ด้วยความว่าเออที่นครเนี่ยผูกพันกับคุณแจ๊ดมาก
บางวันก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่านักคอมมาหาที่บ้านเหมือนอยู่ใกล้ค่ะ
แล้วคุณไอซ์เนี่ยก็ยังเล่าถึงคุณต่องชวนชื่นอย่างที่พี่แจ๊คบอกไปว่า
คุณต่องนี่นะคะเขาฝันเห็นนครฝันว่านครเนี่ยมาหาตั้งแต่วันแรกที่นครเสียชีวิตเลยนะคะ
เราไปดูในไอจีของคุณต่องค่ะคุณต่องเขาก็โพสต์เล่าเหตุการณ์เอาไว้ตั้งแต่วันที่สามสิบเมษาค่ะ
วันที่นครจากไปคุณต่องเล่าว่าเช้ามืดวันนั้นเนี่ยฝันว่านครมาหา
ภาพที่เห็นก็คือใบหน้านครออกสีดำคล้ำหน่อย
คุณต่องก็เลยถามไปในฝันนะฮะบอกว่าหายป่วยแล้วเหรอนะ
คอมก็บอกว่าหายแล้วคุณต่องก็โผล่เข้ากอดดีใจกับนักคอมค่ะ
แล้วจู่ก็ตื่นขึ้นเกิดอะไรเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ความรู้สึกเราเหมือนเหมือนเหมือนพี่ค่อมเนี่ยเขาเหมือนเขาหายใจติดขัดเหมือนเหมือนเหมือนคนกำลังจะตาย
มันจะแบบเฮือกเฮือกใหญ่ๆนะแจ๊กกะลีนเนาะ
เขาแบบประมาณเฮือกเฮือกสามเฮือกนี่แหละแล้วเขาก็ฟุบค้างอ้อมแขนพี่เลย
เหมือนเหมือนตายคาอ้อมแขนพี่ต่องเลยอะตกใจตื่นขึ้นมาเลยนะ
เราก็เอาเฮ้ยพี่ค่อมยังไงปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นน่ะ
ภรรยากับลูกพี่ต่องเนี่ยก็เปิดประตูห้องเข้ามา
แล้วก็บอกว่าพ่อ ลุงค่อมเสียนะตั้งแต่เผาไปเลยยังไม่มีมาหาเลยนะฮะ
คือที่ฝันตอนนั้นฝันยังไม่เสีย
คือมารู้ตอนเช้าว่านครเสียแล้ว
เรื่องบังเอิญเหมือนกันเนาะ ใช่แต่
เรื่องแจงเรื่องแจ๊ดนิดนึงละกันเล่าให้ฟัง

คุณแจงเนี่ยค่อนข้างเป็นคนกลัวเรื่องแบบลี้ลับอยู่แล้ว
คืออย่างนี้คือแจงอะกลัวผีอยู่แล้วแล้วก็
คือก็คุยกับแจ๊ดนะนะว่างานศพพ่อไม่กล้าไป
คือความเชื่อไปงานศพก็ไม่ได้ล้างมือนะคะก็รีบเข้าบ้านเพราะนางก็กลัวไง
นางก็กลัวเรื่องโควงโควิดอะไรอย่างนี้ค่ะรีบเข้าบ้านแล้วปรากฏว่าวันนั้น
ขึ้นบ้านไปเลยกุญแจรถอะไรก็อยู่แบบเพราะว่าบ้านนางเป็นแบบประตูเนี่ย
เห็นบอกทีวีติดติดดับเองด้วย เออทีวีก็เปิดอย่างนี้ค่ะ
ด้วยความที่อยู่ในบ้านแล้วก็ดูวีดีโอนาคอมเหมือนที่เราคิดถึงนาคอมเนี่ย
ดูวีดีโอต่างนานาแล้วปรากฏว่าคือแจ๊ดถ่ายรูปเอาไว้เลยนะ
ปรากฏว่าตรงที่เป็นภาพตรงเป็นหน้านาคอม มันเป็นจอขาว ในจอทีวี
มันเป็นแบบเบอร์เบอร์อะ เออแล้วก็มีหลายเรื่อง อันนี้ก็เป็นความรู้สึก
แจงเล่าหลายเรื่องนะคุณผู้ชมนะแต่ด้วยความเชื่อว่าเป็นด้วยความคิดถึง
ทุกคนแหละที่มีให้นครนั่นเองนะคะ คุณผู้ชม